รถกระบะถูกรถบรรทุกเนี่ย
คนขับรถกระบะติดอยู่ภายใน
นะครับ เบียดแล้วหนีเลยนะครับเส้นบางนานะครับ สลบแล้วมันเขี่ยเข้ามาอีกนะมันเขี่ยเข้า

นี่เรียกว่าหงายท้องล้อชี้ฟ้าจริง

ถูกสายเบลต์รัดร่างติดอยู่ภายในรถเก๋ง
โยต้าวีออสสีบอลหมายเลขทะเบียน
ชชมมเก้าเก้าหนึ่งศูนย์ กรุงเทพมหานครนะครับ

ยางหน้าด้านขวาเนี่ยโอ้โหขาดออกมาเลยนะฮะ
พังเสียหายรอบคันเลยสำหรับรถคันนี้
ก่อนจะสามารถนำผู้บาดเจ็บออกมาจากรถได้
ไม่งั้นก็ต้องติดเข็มขัดติดเบลต์ไว้แบบนี้

อาสาสมัครมูลที่ปเต็กตึง

แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลปรินส์สุวรรณภูมิ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนบางนาตราด
ช่องทางด่วนขาเข้ากมสิบนะครับตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
ตำรวจภูทรบางแก้วก็รุดเข้าตรวจสอบ
แล้วก็ประสานงานรถยกนำรถเก๋งคันประสบเหตุ
พ้นการกีดขวางนำไปสถานีตำรวจภูธรบางแก้วนะครับ
ทีนี้โอ้โหมันอยู่สภาพนี้ได้ไงคุณเละจริงนะ

ล้อด้านขวาเนี่ยขาดออกมาหลุดออกมาทั้งยวงเลยนะฮะ
จากการสอบถามนายยุทธพลผู้บาดเจ็บและเป็นคนขับนะครับ

มาตามถนนบางนาตราดขาเข้ากรุงเทพ

รถเนี่ยเกิดยางแตกฮะทำให้นี่คุณ
จากนั้นก็ขับรถต่อมุ่งหน้ากลับที่พัก
ขออภัยยางแตกรอบแรกเนี่ยนะฮะ
ทีนี้แม่โอนเงินค่าปะยางมาให้
จากนั้นก็ขับไปปะยางนั่นรอบแรกนะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็ฝืนฮะฝืนขับต่อมุ่งหน้ากลับที่พักในเขตบางนา
ออกมาได้ไม่ถึงห้านาทีโอ้โหคุณ
เคราะห์ซ้ำกรรมซัด ตอนแรกยางแตกเออ
ตอนหลังรถบรรทุกสิบล้อขับเบียดฮะ
มารู้ตัวอีกทีก็รถพลิกหงายท้องอยู่ในรถแล้วคุณ

ว่าเป็นสิบล้อแค่นั้นเอง ที่เหลือจำไม่ได้เลยครับ

พี่ผมจำไม่ได้เลย รู้ตัวอีกทีก็ไม่ไม่ตายก็บุญแล้วพี่ขอบคุณมากนะครับพี่ไม่ได้จริงนะครับครับครับ

ผมว่ารถยางแตกอยู่โฮมโปรโดนสิบล้อเบียดตรงยูเทิร์น
แล้วผมก็เปลี่ยนยางหกร้อยห้าสิบบาท

อีกทีนึงก็คือนอนอยู่นี่แล้วอะผมไม่รู้ตัวเลย ครับครับ
ขณะที่พลเมืองดีที่เข้าให้การช่วยเหลือบอกนะฮะว่า
โอ้โหเขาขับรถบิ๊กไบท์รวมกลุ่มกันมาตามถนนบางนาตราดขาออก
แล้วก็พอดีพอดีนะฮะมาเห็นพอดีนะฮะ
ได้ยินเสียงรถชนกันดังสนั่นเห็นเหตุการณ์
ก็เลยเข้ามาช่วยเลยนะฮะ
เห็นรถหงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบนี้
แล้วก็มีคนเจ็บอยู่แบบนี้ก็เลยต้องเข้ามาช่วยกันก่อน
สามารถที่จะนำตัวออกมาจากรถได้อย่างปลอดภัย
ส่วนรถนี่ก็ต้องพลิกคว่ำก่อนคุณ
อันนี้ต้องคว่ำมันจริง คว่ำให้เป็นรถปกติก่อนใช่ค่ะ
แล้วถึงจะลากไปที่สถานีตำรวจนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องตามหารถบรรทุกคู่กรณีด้วยล่ะครับ
เพราะเห็นก็ว่าบรรทุกคู่กรณีก็วิ่งมาด้วยความเร็วเหมือนกัน